เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูเหตุฆ่ากันในพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะ
เมื่อมีหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบห้าปีซึ่งเขาเนี่ยนะคะ
คือไปลวนลามผู้หญิงในวงไฮโลของงานศพมาสุดท้ายกำลังจะกลับบ้านค่ะ
โดนน้องชายของฝ่ายหญิงใช้ปืนลูกซองดักยิงตายคาถนนยิงรัวสี่นัดซ้อนเลยนะคะ
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่เป็นภาพลมหายใจสุดท้ายของนายคันชิตสุวรรณคีรีหรือแคงวัย สี่สิบห้า ปี
ถูกลอบยิงขณะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังเลิกเล่นไฮโลในงานศพ
สยองตอนห้าทุ่มวันที่หกนายแคงถูกยิงเข้าท้ายทอยและแผ่นหลังสามแผล
ในตัวผู้ตายพบก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นหนึ่งก้อน
ตายทั้งที่ใกล้ถึงบ้านเพียงห้าร้อยเมตร
ตำรวจสภ.ป่าบอนรุดไปสอบสวนได้ความว่าก่อนเป็นศพเขาไปมีปัญหากับนางอารีในวงไฮโลงานศพภายในวัดป่าบอน
ไปล่วงเกินกอดเอวฝ่ายหญิงจนมีเรื่องทะเลาะวิวาท
และเขาได้ชกต่อยนางอารีจนเกิดความชุนละมุนจากเครือญาติ
ก่อนจะปลีกตัวออกมาจากงานจนกระทั่งถูกสังหาร
พยานให้การตรงกันบอกมือยิงคือนายเจริญศักดิ์หนูเหมือน
น้องชายนางอารีสอดคล้องกับวงจรปิดมุมหน้าบ้านที่เห็นภาพนายเจริญศักดิ์ขับรถเก๋งมาจอดก่อนเข้าบ้านเอาปืนไปยิง
พอข้ามวันนายเจริญศักดิ์เข้ามอบตัวสารภาพทำเพราะแค้นที่นายแคงมาลวนลามพี่สาวกลางวงไฮโล
แถมขู่ยิงซ้ำตนจึงพาพี่สาวไปแจ้งความขากลับบ้านระหว่างทาง
เจอนายแคงขี่รถวนเวียนอยู่หน้าบ้านทำตาขวาง
จึงเกรงว่าจะโดนทำร้ายตามคำขู่จึงตัดสินใจใช้ปืนลูกซองยิงใส่สี่
นัด กับปีเต้าต้องกดลามมัน ปีเต้าแกกัดนี่ปัดมือ แล้วก็ตีปีเต้าต่อยปีเต้า ยังมีคนอ้าม ถึงกับผมมันป่าปีเต้ามา ยิงข้างบ้าน

แล้วว่าที่ที่กลับบ้านนั้นเขาเกตรถ
ตามมา เดี๋ยวผมกี่กับกี่เลี้ยวกลับบ้านเลย
ผมก็กลัวว่าเด็กเด็กเรียนไว้หลายคน
ทางฝากฝั่งของผู้ตายนางปิ่มผู้เป็นแม่
บอกเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกชายยอมรับว่าลูกเกเร
ก่อนหน้านี้พกปืนติดตัวตลอด
แต่วันเกิดเหตุลูกเอาปืนไปจำนำ

หลังจากลูกพ้นโทษคดีฆ่าผู้อื่น
และคดีพยายามฆ่าได้ สองถึงสาม ปี

แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายกับนายเจริญศักดิ์

ศพของนายแข่งมอบให้ญาติรับดำเนินการ
คนเป็นแม่บอกถึงแม้ลูกชายจะเกเร
แต่ก็ไม่น่าถึงขั้นฆ่าแกล้งกัน
ทำผิดก็ควรปล่อยให้กฎหมายลงโทษ
เพราะกฎแห่งกรรมตามทันเสมอ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน